ส่วนสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีการจัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับ

ก็ตั้งใจจะทำประตูให้มากกว่าปี สองพันสิบเก้า

ทำไปแค่สี่ประตูเท่านั้นนะครับ

แล้วก็ยอมรับได้ว่าอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีก

กระทบฟอร์มการเล่นพอสมควรเลยครับ

ปีแล้วผมกล้ามเนื้อฉีกสี่ครั้ง

ความมั่นใจที่เราจะอยาก

เบื่อตอนต้องมาเรียกความฟิตอีกทีเนี่ย

พฤษภาคมนี้มี สอง เกมสำคัญนะครับ